บันเทิงนะสิ่งหนึ่งที่คล้ายกันมีอยู่อย่างหนึ่ง
นั่นคือ มูเต
บอกเลยนะคะมันเข้าทุกไปอนู

ดาภาผู้กำกับละครค่ะหมอหลวงนี่แหละ
ว่าเป็นผู้จัดละครสายมูตัวจริงเสียงจริงมูทุกที่มูทุกทางมูขอจนละครปังค่ะ
แล้วความมหาจันทร์ที่เห็นทันตาก็คือพี่ก้องปิยะเนี่ยสามารถจุดทูบ
ไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ฝนหยุดตกได้

คุณผู้ชมฟังแบบนี้หลายคนอาจจะไม่เชื่อ

เรื่องนี้ทำเอาพี่ชุดาภานะกับพี่ดุ๊กพานุเดชนะที่เล่นเรื่องนี้ด้วยอะ
อึ้งทึ่งไปเลย ไปฟัง เหตุการณ์ค่ะ อืม ค่ะเออ
พี่นี่เป็นวิทยาศาสตร์จ๋ามาก ไม่เอาเรื่องมูเลย
แต่พี่ก้องคือมูโคตรแม่นอะ
เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่พี่ก้องเขามูเอาไว้

เรื่องฝน เขาห้ามฝนได้ ค่ะ

เขาถึงแบบมีการทำพิธีบวงสวงอะเนาะ
ฝนหยุดก็หยุดเลยอะไรแบบนี้นะคะ
ไหนก็ได้เจอพี่ชูแล้วนะคะกับคุณแม่ผัดไทย
ซึ่งนอกจากจะเป็นเพื่อนรักกันแล้วนะคะ
ตอนนี้ค่ะพี่ชุแล้วก็แม่ผัดไทยเนี่ย

ชายลูกสาวเพิ่งเข้าพิธีแต่งงานไปเมื่อต้นปีค่ะ
บันเทิงไทยรัฐเนี่ยขอถามสักหน่อยว่าทั้งคู่เนี่ย

ถ้าชอบก็ชอบ
มีลูกชายแล้วก็อยากได้ลูกสาวไอ้หลานสาว

เธอมีลูกสาวแล้วอยากได้หลานชายส่วนฉันก็มีลูกชายฉันก็ต้องอยากได้หลานสาว

อยู่ เลยบอกเอ๊ะหรือทำเด็กหลอดแก้วไปเลยดี Okay. เป็นทุกบ้าน ยังไงคะคุณย่าอยากได้หลานชาย
ส่วนคุณยายอยากได้หลานสาว

ดิฉันจะบอกว่าตอนที่ลูกชายกับลูกสาวเนี่ยเขาเป็นแฟนกัน
คุณแม่เขาทั้งสองคนเนี่ยไม่ทราบเรื่องนะคะ

มารู้กันทีหลังแหมชีวิตนักแสดงชีวิตจริงมันเหมือนในละครเลย
ทั้งที่เขาสองคนสนิทกันแต่แปลกนะลูกไม่บอกไง

คือด้วยความที่แบบว่าต่างคนต่างมีลูก

แสดงว่าสองคนนี้เขาต้องเจอกันตั้งแต่เด็กแล้ว

น่ารักจริงค่ะ